ของกลุ่มผู้ชุมนุมในกลุ่มต่าง

ค่ะนะเขาก็นัดขบวนกันเนี่ย
ไปเจอกันที่แถวแยกเกษตรแล้วก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดปฐุมธานีสวนเทพปฐุม
ในการแสดงพลังขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีออกจากตำแหน่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็จะใช้พื้นที่ปราศัยที่สารากลางปฐุมธานีหลังเก่าด้วยนะครับ
คือก่อนที่ขบวนของนายนัทธวุฒิจะมาถึงมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะ
เพราะว่ามีใครก็ไม่รู้นะครับปลาระเบิดปิงปองขนาดเล็กใส่กลุ่มผู้ชุมนุม นะ
แต่ว่าระเบิดเนี่ยมันลงท่อเหล็กพอดีก็เลยไม่โดนใครนะฮะ
คือการชุมนุมตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับตกลงแล้วกลุ่มคาร์ม็อบคอเอาเขาบอกว่าจะเป็นการ คาร์ม็อบ ที่จะเคลื่อนขบวนเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ตั้งแต่วันที่สองกันยายนเป็นต้นไปพระหัสสบดีหน้าแล้วนะฮะ
นัดชุมนุมกันทุกเย็นที่แยกอโศกนะฮะ
บอกว่าจะชุมนุมที่แยกอโศกนะครับทุกเย็นนะครับ
จะชุมนุมไปเรื่อยจนกว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกจากตำแหน่งที่ใช้สองกันยายน
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ส่วนที่ตรงนี้เนี่ยเขายุติชุมนุมตอนทุ่มหนึ่ง
แต่แยกดินแดงสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยกลุ่มทะลุแก๊สแล้วก็แนวร่วม
วันนี้ก็มาเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมานะครับ

ก็มีการเผชิญหน้าปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเป็นระยะ

นี่ฮะก็ทั้งฝั่งผู้ชุมนุมหรือว่าฝั่งตำรวจเองเนี่ย
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใช้ตอบโต้กันไปมา
ทางฝั่งควบคุมฝูงชนนอกจากคลื่นเสียงความถี่สูง
แก๊สน้ำตากระสุนยางมีฉีดน้ำ

น้ำเป็นสีสีออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเนี่ย
ถึงขั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับตามรายงานนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชุมนุมห้าสิบกว่าคนเนี่ย
พอรู้ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ซุ่มถ่ายรูปอยู่ในลานจอดรถของบริษัทแถวซอยร่วมมิตรนะ
ปรากฏว่าใช้ระเบิดปิงปองโยนใส่เจ้าหน้าที่ ค่ะ
แล้วก็มีกรูเข้ามาทำร้ายด้วย
นี่เป็นน้ำสีสีนะฮะ นี่สีม่วงตรงนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าฉีดใส่ใครจะได้รู้ว่าคนไหนเป็นผู้ชุมนุม
นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวดูชุ
นี่ฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยุติคลี่คลายกันไปแล้ว ครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะ